หลังจากที่เราลุ้นกันเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับ
ว่าแชมป์ยูโร สองพันสิบหก ในปีนี้ก็คือเป็นของโปรตุเกสนะครับ
อีก สี่ ปีข้างหน้ารอดูกันใหม่ว่าใครจะเป็นแชมป์
แต่ว่าลุ้นจบไปแล้วรอบหนึ่งยังไม่จบดีนะครับ
เพราะว่ายังมีลุ้นอีกหนึ่งรอบโดยหนังสือพิมพ์ไทยรัฐกับอภิมหาสปอนเซอร์
และตอนนี้เองเนี่ยปรายศนียบัตรนั้นทยอยส่งมาที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐแล้วนะครับ
การเบื้องต้นคือไม่เกินเที่ยงคืนคืนนี้
ล็อตสุดท้ายจะส่งมาถึงแล้ว

คนที่ทายถูกนะครับว่าเป็นโปรตุเกสจะได้แชมป์
มีสัดส่วนเพียงแค่ประมาณร้อยละสามสิบเท่านั้นเอง
คือตัวเลือกเนี่ยยิ่งน้อยลงมาดังนั้น สามสิบ กว่าล้านบาท ค่ะ
ลุ้นกันนะครับคุณผู้ชมรางวัลที่หนึ่ง สิบล้านบาท ใครๆก็อยากจะได้คนที่ทายถูกนี่โอ้โหลุ้นหนักมาก นะ เพราะว่า
ก็มีโอกาสสูงมากเพราะ ทายถูกไม่เยอะไง ถูกต้อง
เดี๋ยวตอนนี้นะครับมาดูกันว่าบรรยากาศเป็นยังไง
แต่ว่ายืนยันว่าระบบการคัดกรองทุกอย่างโปร่งใสแล้วก็ยุติธรรมนะครับ
ไปรษณียบัตรทายผลการแข่งขันฟุตบอลโลก ฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก นะครับ
ตอนนี้ก็บรรจุในถุงบิ๊กแก๊กแล้วก็ยังคงทยอยนำลำเลียง
เก็บที่โกดังของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
โดยนายมานพสอนวิบูลศักดิ์รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทย
มาสังเกตการณ์และติดตามความคืบหน้าด้วยตัวเองเลยนะครับ
แล้วก็บอกด้วยว่าการขนย้ายเนี่ยตอนนี้ก็คืบหน้าไปกว่าร้อยละเก้าสิบแล้ว

ปรายศนียบัตรล็อตสุดท้ายจะส่งมาถึงโกดังเวลาประมาณห้าทุ่มคืนนี้
และคาดว่าจะมีไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านฉบับ
ทำลายสถิติการทายผลฟุตบอลยูโรจากครั้งก่อนเมื่อ สี่ ปีก่อน
คือปี สองพันสิบสอง เนี่ยตัวเลขอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านฉบับนะครับ
รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ของไปรษณีย์ไทยนั้นยังคาดการณ์เบื้องต้นด้วยนะครับว่า
ประมาณร้อยละเจ็ดสิบของไปรษณียบัตรที่ส่งเข้ามา
ทายว่าฝรั่งเศสจะชนะการแข่งขันในรอบนี้
ดังนั้นครับส่วนที่เหลือก็ประมาณร้อยละสามสิบนะครับ
ไม่เกินนี้วันที่ สิบสามถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้
ปรายศนียบัตรที่ทายผลผิดจะถูกคัดทิ้งทันที
ส่วนที่เหลือนั้นก็มาลุ้นกันต่อไปครับ

ที่ดูคำทายนะฮะเขาก็จะมัดเป็นปึกเนี่ย
ก็ส่วนใหญ่ก็จะทายฝรั่งเศส โปรตุเกสก็ก็มีฮะมีแต่ว่าสัดส่วนเนี่ย

ก็ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่ารอบนี้โปรตุเกสเข้ามาแรงจริง ๆ นะครับ
ปรายศนียบัตรยืนยันนะครับบอกว่าทางด้านไปรษณีย์ไทยนั้นก็บอกเหมือนกัน
นอกจากการขนส่งที่ปลอดภัยความรวดเร็วแล้ว
ปรายศนียบัตรแต่ละฉบับจะได้รับการดูแลอย่างดี
จากเจ้าหน้าที่ที่เข้าเวรตรวจตราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ส่วนคนที่ทายถูกว่าโปรตูเกตจะได้แชมป์ฟุตบอลยูโรนั้น
รอเลยนะครับจากนี้ไปคือรอลุ้นการประกาศรางวัล
การจับรางวัลรวมมูลค่าแล้วตอนนี้ก็แตะสี่สิบล้านบาทแล้วนะครับ
ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ทราบแน่นอน
หลังจากที่เตะเสร็จจับภายใน สามสิบ วันนะครับ